เราได้มีการ อะไรล่ำลาอะไรกับน้อง อย่าอย่าทับสายอย่าทับสาย

บอกไม่ต้องเป็นห่วงว่าเออแม่แข็งแรง
จะ อยู่ อยู่ได้

โอเคแล้ว

ที่น้องจะจากไปเนี่ยค่ะ เรา มีลางสังหรณ์หรือได้พูดคุยอะไรกับน้องไหมคะเพราะว่าครั้งแรกเหมือนสัญญาณมันดีที่ว่า เอ่อเลือดก็หยุดไหลคือแพทย์อยู่ ระหว่างการ ช่วยเหลือ กัน อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึก็คือไม่

น้อง ส่วนใหญ่แล้วก็น้องก็

ใช่ไหม คือคือเหมือนอย่างที่คุณหมอบอกไปที่ให้

เมื่อกี้ ใช่ อย่างเมื่อ คืนพี่พึ่งได้ บอกน้องหรืออะไรยังไงไหมคะ ก็

มาได้ ในความรู้สึกพี่คิดว่าเขารับรู้ไหม คิดว่าเขารับ
รู้ค่ะใช่ถึงถึงเขา

เขาแล้วก็เอ่อเปิดมันจะมันจะมีเพลงที่เขาเคยสอนหลาน

เขาเคยสอนหลานร้องแล้วแบบเป็นเพลงที่เขาจะร้องด้วยกันประจำ
แล้วเขาแบบรักหลานมากเราก็เลยมีความรู้สึกว่าลองเอาเพลงนี้มาเปิดดูคือ
เลยแล้วก็ เอ่อ ลองลองลองมาเปิดดูเผื่อเผื่อเผื่อว่ามันจะมีปาฏิหาริย์
ว่าเขารับรู้เขาอยากกลับมาอะไรแบบนี้
คุณแม่ค่ะถือว่าครอบครัวทำเต็มที่ที่สุดแล้วใช่ไหมคะที่ที่ผ่านมา อืมใช่
แม่ก็คิดว่าทำเต็มที่แล้วก็เอามอบสิ่งดีๆให้น้อง

ก็คือเหมือนว่าให้น้องไม่ต้องเป็นห่วงอะไร

กังวล ครับตอนนี้สภาพจิตใจของตัวคุณพ่อเอง

คุณพ่อบางทีเขาก็ sensitive เยอะเนาะ

พยายามเก็บให้มากที่สุด

ว่าเออไม่ไหว

ที่บ้านพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ค่อยจะแบบว่าหวานหรือ
เท่าไหร่แต่ว่าเราเราจะอยู่

แล้วก็ ก็คือเพิ่งเพิ่ง

แทบจะตัวติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เพราะว่าเพิ่งแต่งงานแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเขา

แล้วบวกกับช่วงนี้น้องคนเล็กอะไปต่างประเทศก็
ก็เลยรู้ว่าเขาแบบต้องการต้องการใครสักคน
ตอนนี้ก็เลยมาอยู่กับเขาก่อนให้กำลังใจไป
ขออนุญาตถามถึงน้องคนเล็กจะกลับมา
น้องคนเล็กเขาอยากกลับมาค่ะ
แต่ว่าเพิ่งเพิ่งไม่ได้ให้กลับมา
แล้วก็กว่าจะมาไม่รู้ว่ามาถึงแล้วจะทัน
พอพอรู้ว่าตอนแรกตอนแรกเพิ่งไม่ได้จะบอกเขา
ตอนที่บอกเขาตอนแรกก็ร้องไห้แหละ เพราะว่าเขาก็สนิท
คือมันก็มีกันอยู่แค่นี้ใช่ไหมคะ แต่ ใช่
แต่พึ่งก็เลือกที่จะบอกแล้วก็บอกอาการอัปเดตกับเขาเป็นระยะ
เขาก็เลยค่อยพอที่จะทำใจได้
คือตอนนี้ครับในเรื่องโลกครับต้องบอกว่า

เราก็ได้มีคุยกับคุณแพทย์นะครับ
ซึ่งเราก็รู้ว่าโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหาคำตอบได้
คือเอาตามตรงว่าคือตอนนี้ตัวเราเราก็เราเราเราแทบไม่ได้ติดละ
เพราะว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เราอยากคาดหวังเนี่ย
มันมันก็มันก็ผ่านจุดนั้นไปแล้วเนาะ
แต่ว่าเราอยากให้เรื่องนี้มันเป็นวิทยาทานต่อไปสำหรับคนอื่นๆอย่างน้อย
ว่าทำยังไงให้มันไม่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นเนี่ยเราตัดสินใจกันแบบนั้น
เราเราเราทราบเวลาที่คุณหมอบอกว่าคุณหมอไม่ได้ไม่ได้ติดเรื่องตรงนี้
เวณตรงช่วงระบบการหายใจ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือคือคือคือวิธีการทำเนี่ย
มันก็คือการที่ไปไปผ่า
มันก็เป็นเรื่องที่ คุณแม่หรือว่าน้องตัวน้องเองเนี่ยเขาก็คงจะ คงจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ชอบแบบนั้น
ทีนี้เราก็เลยลองคุยกันว่ามันมีวิธีอื่นอีกไหม
สุดท้ายเนี่ยวิธีที่เหมาะสมที่สุดนะครับก็ก็คือการสอด แล้วก็ตัดเนื้อเยื่อนะครับในจุดที่น่าสงสัยนะครับออกไป

นะครับแล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ก็คือคุณคุณหมอนะครับก็ได้ก็ได้เจ้า เจ้าเอ่ออาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้อาการนี้เกิดขึ้นนะครับ
มาจาก มาจากระบบ ระบบหายใจละนะครับที่คิดว่ามันน่าจะเป็น ต้นเหตุของเรื่องนี้
แล้วคุณหมอก็พยายามที่จะวิเคราะห์กันอย่างเต็มที่นะครับ หลังจากตัด ชิ้นส่วนตรงนั้นไปแล้วนะครับ
ว่า มันคืออะไร แล้วมันจะมีวิธีการป้องกันยังไง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆต่อไปนะครับ
คือทุกคนก็รู้สึกดีนะครับ แล้วก็เราก็เราก็รู้สึก ดีใจที่มันมีความเป็นไปได้แล้ว
ที่จะเริ่ม analyze ไอ้ตัวโรคนี้ต่อไป แล้วก็มีประโยชน์ที่สุดกับคนอื่นๆที่ยัง ที่ยังไม่เกิดขึ้นกับเขา
เราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นมันก็เป็นบุญนะครับที่น้องได้ครับ แสดงว่าข้อนี้ กับข่าวกับ ข่าวที่บอกว่า คุณแม่อนุญาตให้มีศัลยกรรมก็คือแสดงว่าไม่จริง คือมันแต่มันยังต้องใช้ อันอันนี้อันนี้อันนี้

ผมไม่แน่ใจว่าข่าวมาจากไหนหรือยังไงนะครับ
ที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเรามีการเรามีการเรามีการเรามีการเรามีการสอดกล้องผ่าตัด
ตัดออกไปแล้วโดยคุณแม่ยินยอมอนุญาตทุกอย่างนะครับ

ไม่ไปไม่ไปทำทำลาย อวัยวะเอ่อหน้าของน้อง
แต่ที่เหลือเนี่ยทำหมดแล้วทั้งการสอดทั้งการเจาะนะครับทั้งการ ทั้งการ
ผ่า นะครับ ก็ทำหมดแล้วเราแค่ไม่เรื่องอยากให้เขาไปสวยๆ

ครับ ครับ ค่ะถามพี่พึ่งอะค่ะเห็นบอกว่าช่วงระหว่างที่น้องเสียชีวิตไปเนี่ยเหมือน
มีปาฏิหาริย์บางอย่างที่เหมือนโทรศัพท์ดังขึ้นหรืออะไรดังขึ้นหรือเปล่าคะ อ๋อ เพลงอะ เอา ค่ะ คือมันมันเกิดอะไรขึ้น เพลงตก ตกใจใช่ไหม ต้องให้ เจ๊เล่าให้พี่ อัน อันนี้อันนี้ อัน นี้ไม่ได้

ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเป็นอะไรเหมือนกัน
คือมันมันอยู่ในโทรศัพท์
แล้วทีนี้ไอ้ตัวโทรศัพท์เนี่ยมันสามารถลิงก์กับบลูทูธในรถได้ ขับรถ ขับรถจอด ซึ่งซึ่ง ยังไงคือคือ
คือมันปกติผมไม่ได้ลิงก์ อืม
เพราะว่าก็ก็ใช้โทรปกติอะไรอย่างนี้
ครับ คืออยู่ดีๆเนี่ยมัน
ผมได้ยินคนแรกผมตกใจผมได้ยินเสียงคอเบา
ผมก็เอ๊ะมันมันเปิดมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย

มันไปดังที่ระบบบลูทูธของรถ
แล้วก็ แล้วก็คือก็ ก็ก็ก็มันก็แล้วมันปิดไม่ได้

สองรอบ มันก็ปิด
เราก็เลยบอกว่า เออ ตาลมันคงอยากฟังครับ

เราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันดังขึ้นเรื่อยๆ

ใช่ มันมันเหมือนเร่งเร่งความดังขึ้น

ตอนนั้นคือเราขับรถไปจอดที่โรงงานที่น้องอยู่กับแม่
คือเหมือนกับกลับเรากลับจากโรงพยาบาลเนาะ
แล้วเราก็ไปเอาชุดมาให้น้องเปลี่ยน
คือเหมือนรีบพอน้องเสียแล้วเราก็รีบตีรถมา
นั่นแหละ พอเข้ารถเข้าบ้านเท่านั้นแหละ
ยังบอกเต้มือไปโดนหรือเปล่า

ปิดก็ปิดไม่ได้เลือดก็เลือดไม่ได้มันก็ดังจนแบบ หมดไปแล้วแล้วก็วนอีก ก็
ก็คิดว่าเป็นเป็นทรายที่ดีแล้ว

คือมันเป็นวิธีการของเขาเลยอะ
วิธีการอะไรที่มัน ตลกตลกน่า รักแบบเหมือนมา บอกลาความ

มันเหมือนทำไมคนรักน้องเยอะขนาดนี้
แม่ก็ดีใจแล้วแม่ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสื่อทุกๆนั่นที่แบบว่าเออติดตามข่าวน้อง

คุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้จะจัดการอะไรยังไงบ้างได้มีการวางแผนไหมคะภายในครอบครัวว่าจะทำ อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนี้มีพิธี
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวรอทำตามขั้นตอนของพิธีไปก่อนนะคะ
คือเราเรียงลำดับเรื่องที่สำคัญที่สุดก่อนค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเป็นไปยังไงค่อยค่อยดูว่ากันอีกที
โอเคค่ะขอบคุณ คุณ